ลงแข่งขันในรอบคัดเลือกแล้วนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายเมื่อวานนี้เข้ารายงานตัวกันด้วย
ครับแล้วก็เดินทางไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดตามกันหน่อยนะครับ
ซึ่งเราก็ตามติดภารกิจนี้โดยมีนักข่าวเราติดตามไปด้วยครับ
นี่ครับการออกเดินทางของทัพนักเตะทีมชาติไทยไปส่งกันเนืองแน่นเลยนะครับไม่ต้องห่วงแล้วครับกระแสตอนนี้ของทีมชาติก็มีพิซิโก้นะครับ
กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับไปกับนักเตะ ยี่สิบสาม คน เดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
เป็นเกมแรกของบอลโลกรอบคัดเลือก
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดแรกในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ครับ
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของทัวร์นาเมนต์แล้ว
ฉะนั้นทุกคนก็มีขวัญกำลังใจที่ดี
แน่นอนเราอาจจะเจอกระดูกชิ้นโตหน่อย
แต่เราเชื่อว่าเราก็ไม่กลัว

โค้ดก็ต้องการสามแต้มในทุกเกมอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับน้องทุกคนนะครับ
เราก็อยากจะเซอร์ไพรส์สร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ
ก็คิดว่าถ้าทุกคนเล่นตามแท็กติกวิธีการ
เราก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ
แต่ก็คิดว่าทุกคนก็จะวิ่งสู้ฟัดนะครับ
อย่างน้อยให้ทุกคนเห็นว่าเราสู้เต็มที่นะครับ
รอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่แตกต่างนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นการเจอกันกับยอดทีมของเอเชียทั้งนั้นเลย
ครับก็เป็นศึกหนักนะครับที่เรานั้นหวังจะทำผลงานให้ดีที่สุด
ว่าเราเป็นรองอยู่แล้วนะครับโดยแรงกิ้งทั้งหมด
ส่วนภาพนี้เป็นภาพของเหล่าบรรดานักเตะทีมชาติไทยเดินทางถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ถึงประเทศกาต้าแล้วเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับ

เงินอัดฉีด สามสิบห้า ล้านบาทของนักเตะและสตาฟโค้ชนะครับ
ที่แบ่งเป็น สามสิบ ล้านจากการเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
และแชมป์คิงส์ครับอีก ห้า ล้าน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยตอนแรกจัดสรรกันไม่ลงตัวนะครับ
ตอนนี้ก็ได้มีการมอบเช็คให้กับนักเตะทุกคนที่มีส่วนร่วม
แต่ไม่ขอเปิดเผยตัวเลขเพื่อเลี่ยงการเปรียบเทียบนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะแบ่งให้นักเตะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และสตาฟโค้ช
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าน่าจะแฮปปี้ก่อนลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย

ครับก็เป็นระบบที่ทางสมาคมได้แจ้งเอาไว้
ก่อนนี้ก็ สามสิบ เจ็ดสิบ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น แปดสิบ กับ ยี่สิบ นะครับ